ฉันเห็นข่าวนี้เหมือนกันที่แรกก็กลัวกลัว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเห็นด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือรถทัวร์ รับผู้โดยสารมาเต็มคันรถ ครับ
แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียหลักลงข้างทางไปแบบนี้

แต่เป็นเพราะน้องหมานะวิ่งตัดหน้ารถ

เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาเลย

ที่แก้งเคราะห์ชัยภูมิขาเข้า ตัวจังหวัดชัยภูมินะคะ
จุดตรงหน้าร้านรับซื้อของเก่าเจ้าหน้าที่
ไปเจอเป็นรถปรับอากาศสีขาวคันนี้
เป็นรถร่วมบขศสายกรุงเทพเมืองเลยค่ะ
แล้วก็พุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างถนน

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิไปแล้ว
แล้วในรถนี้นะผู้โดยสารอยู่ประมาณสักเกือบสี่สิบคนได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขนสัมภาระต่างออกมา
แล้วผู้โดยสารที่เผชิญชะตากรรมเนี่ยนะ
ยืนรอการช่วยเหลือนำตัวส่งปลายทางคือกรุงเทพ

คนขับเนี่ยคือนายสารวุฒิแก้วเกิดอายุ สามสิบแปด ปี
บอกว่าผมขับมาจากจังหวัดเลย

มุ่งหน้าจะไปส่งผู้โดยสารที่กรุงเทพ

เนี่ยหมาน่ะมันมาวิ่งตัดหน้า

ตัวผมตกใจสิหักหลบหมา
ก็เสียหลักค่ะรถก็เลยพุ่งลงข้างถนนไปในคูน้ำ

นี่ถ้าเกิดว่าต้นไม้ไม่หักคือก็อาจจะหยุดรถไม่ได้ด้วยนะ
ตำรวจก็เชิญตัวคนขับไปสอบปากคำ
ส่วนผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยบริษัทเองก็ได้นำรถคันใหม่มาเปลี่ยน
นำผู้โดยสารที่ไม่ได้รับบาดเจ็บและเดินทางต่อจนถึงกรุงเทพ

วิ่งหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้สองตัวที่กัดกันเนี่ย
เกือบทำให้ทั้งสี่สิบชีวิตที่มาเต็มคันเนี่ย
โอ้โหเสียชีวิตนะ